ไม่ได้ไปจกกินจกอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ดูสิพริ้วมากจริงค่ะไปคลายร้อนกันเลยอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วอยู่ในอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี อากาศแบบนี้หลายๆครอบครัวเขาก็เดินทางไปช่วงนี้เพราะว่าจะไปหลบร้อนกันนะคะไปพักผ่อนไปเล่นน้ำเติมความสดชื่นแล้วก็ไปสัมผัสกับฝูงปลาโหแบบใกล้ชิดกับธรร อืม ครับ
มชาติมากๆคือเขาบอกว่าช่วงนี้จริงๆแล้วถึงแม้ว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วอาจจะยังมีน้ำในปริมาณที่ลดลงกว่าเดิมแต่มันก็ยังเพียงพอให้ไปแช่น้ำไปเที่ยวกันเด็กๆชอบนะคะ ใสๆใสๆเด็กๆไปไล่จับปลา ถูกจัง ใสๆวัยรุ่นชอบ แต่อย่างเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ
แล้วคุณก็จะได้ไปใกล้ชิดไปสัมผัสกับธรรมชาติได้เหมือนผ่อนคลายแล้วก็คลายร้อนกันไปด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้พอโควิดที่ผ่านมาเขาปิดนะคะทำให้ธรรมชาติกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง
ช่วงนี้ก็เลยแนะนำว่าใครที่อยากจะไปนะก็วางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางไปได้จริง
จังหวัดจันทบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยอีกเยอะอย่างที่พี่ตั๊กแนะนำไปด้วย
ผลไม้ก็เยอะ ใช่ ใช่ไหมคะผลไม้เมืองจันทร์ ใช่ค่ะ แต่แม่ตั๊กเนี่ยนะงานเยอะมีเวลาได้ไปเที่ยว